ขวัญพูดถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นเลยก่อนหน้านี้
มันมีปัญหาอะไรกับทางคุณแม่ทางพี่แก้วไหม ค่ะก็ก็เรื่องที่เกิดขึ้นขวัญ ขอยืนยันในจุด ที่ขวัญเคยอยู่เคยเป็นแล้วกันค่ะว่า
เรื่องส่วนตัวของขวัญภายในครอบครัว
เพราะว่าบางอย่างถ้าเกิดขวัญจะชี้แจงไป
บางเรื่องมันต้องเรื่องนี้มันมีทั้งเรื่องจริงและเรื่องไม่จริง
ผสมอยู่ในเรื่องเดียวกันแล้วก็ขวัญไม่เห็นประโยชน์
ถึงการที่เราจะมาชี้แจงในเรื่องนี้
มันเจ็บกันทั้งคู่มันเจ็บกันหมดซึ่ง
มันเป็นเรื่องของในบ้าน มันก็คือ
ขวัญเจ็บแล้วมันก็ไม่จำเป็นเราต้องมานั่งชี้แจงให้คนว่า
คุณแม่หรือว่าพี่สาวขวัญยังไงเพราะว่า
ก็คือเลือดเนื้อคือครอบครัวเดียวกัน ถึงแม้ว่าครอบครัว
จะไม่มีคุณพ่อเราจะขาดผู้นำครอบครัว
หัวหน้าครอบครัวแต่ ตอนนี้ขวัญก็ถือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว
คนนึงเพราะว่าเหมือนเราก็ทำหน้าที่แทนพ่อหลายอย่าง
เพราะฉะนั้นขวัญก็จะไม่ขอพูดแล้วก็ขออนุญาต
จบปิดประเด็นนี้ไม่ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงก็แล้ว
แต่แล้วก็ขวัญตระหนักถึงสิ่งที่
คุณแม่สร้างขวัญมาที่แม่บอกว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยคือแม่สร้าง
ขวัญมาได้เขาก็ทำลายขวัญได้คือ
ไม่ว่าคุณแม่จะทำยังไงเนี่ยขวัญเป็นลูกเราทุกคนเป็นลูก
มันไม่มีสิทธิ์โกรธอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่ในสังคมไทย
ขวัญก็อยู่ในครอบครัวไทยแล้วก็ที่ขวัญมาได้ทุกวันนี้เนี่ย
ก็เพราะ ครอบครัวขวัญ ก็คือคุณพ่อคุณแม่
เพราะฉะนั้นชีวิตขวัญไม่ว่ามันจะเอ่อ
จะมีผลอะไรตอบรับมาขวัญยังยืนหยัดว่าขวัญยังอยู่ได้
แล้วขวัญก็ทำได้ แล้วขวัญยืนยันว่าอืม
เขาเรียกว่าไม่ว่าขวัญไม่ได้เป็นคน
ขวัญไม่ใช่เจ้าหญิงเหมือนที่คนอื่นคิดแต่ว่าขวัญก็ไม่ใช่
คนที่เลวร้ายถึงขนาดใครมาตราหน้าว่าขวัญเป็น
เธอไม่ดีเธอเลวเพราะว่าขวัญมั่นใจว่า
การกระทำของขวัญที่ผ่านมา
ตั้งแต่เด็กจนปรับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยมัน
มันเป็นอะไรกับการที่พิสูจน์ตัวขวัญแล้วปกป้อง
ตัวขวัญหลายหลายอย่างโดยที่ขวัญไม่จำเป็นต้องพูดขวัญไม่อยากพูดถึง
ถึงอะไรเลยครอบครัวขวัญขวัญอยากเก็บครอบครัวขวัญ
เอาไว้เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเกรงใจ
เราด้วยถึงคุณพ่อไม่อยู่ขวัญก็

เรามีปัญหาขวัญด้วยที่ผ่านมาเราผิดพลาดเรื่อง

แล้วขวัญรู้สึกว่าขวัญอยากขึ้นมาทำอะไรรับงานด้วยตัวเองจริง

แล้วขวัญทำงานมาจนถึงทุกวันนี้ขวัญไม่มีสินทรัพย์อะไรที่มันเป็นส่วนตัวของขวัญ
ขวัญรู้สึกว่าขวัญไม่มีรากฐานในชีวิตที่มันมั่นคง

ต่อไปขวัญต้องมีครอบครัวขวัญต้องมีลูก
แต่ทุกวันนี้สินทรัพย์ขวัญคือไม่มีอะไรเลย
ขวัญขอแค่ขวัญขอแค่ทำธุรกิจเพื่อตัวเอง

แต่ไม่ใช่ว่าขวัญจะลุกขึ้นมารับงานเองแล้วไม่แบ่งเงิน
ไม่ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวหรือรับผิดชอบ
ภาระทุกอย่างในครอบครัวที่ขวัญเคยทำ
ขวัญยังทำแล้วขวัญทำได้แล้วขวัญก็ยืนยันว่าขวัญจะเป็นแบบเดิม
เพียงแต่ว่าทุกคนต้องให้เวลาขวัญพิสูจน์
ขวัญคุยกับคุณแม่คุยกับครอบครัวแล้ว
แต่ว่าคือณจุดนี้มันอาจจะเป็นช่วงการพลิกเปลี่ยนแปลงในครอบครัวในบ้านขวัญ
ที่ขวัญพยายามจะจัดการให้มันเป็นระบบเป็นระเบียบมากขึ้น
ขวัญอยากให้คุณแม่พักอยู่สบายเพราะว่าที่บ้านขวัญก็มีแค่คุณแม่คนเดียว
ขวัญไม่ต้องการใช้แรงงานคุณแม่ไม่ต้องการให้คุณแม่มาเหนื่อย
ขวัญเลี้ยงได้เหมือนกับ เหมือนกับตั้งแต่เด็กที่ขวัญทำมา
เราเลี้ยงดูคุณแม่ดูแลพี่สาว
เราเกิดในแฟลตครอบครัวตำรวจคุณพ่อขวัญเป็นในดาบเงินเดือนเท่าไหร่กันเอง
แต่เราครอบครัวทุกคนเราช่วยกันแล้วเราไม่มีการแบ่งแยกว่าเงินใครคือเงินใคร
กับข่าวที่มันออกมาตอนนี้กลายเป็นเหมือนว่าเราไปเชื่อคนรอบคนข้างข้างกายเราเหมือนแบบ
ติดแฟนมากเกินไปจน
ขวัญไม่ขอพูดถึงบุคคลที่สามแล้วกันครับ
เพราะว่ายังไงเขาก็คือคนนอกเขาไม่ใช่คนในครอบครัวของขวัญ
ปัญหาของขวัญที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาเรื่อยเนื่องอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าขวัญยังไม่กล้าที่จะทำอะไรให้มันดีที่สุด

ที่เกิดเรื่องนี่ขวัญได้คุยกับแม่หรือว่าคนใน ครอบครัวหรือยังว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไร คุยขวัญคุยกับคุณแม่คนเดียว
เอ่อคุยพิมพ์คุยกันเพราะว่า
เราคุยกันมันยาก
การพิมพ์คุยกันขวัญว่ามันไต่ตอง
มัน วิเคราะห์อะไรมาก่อนเพราะ

หลังจากคุยแล้วแนวโน้มดีขึ้นไหมครับ
ขวัญพยายามทำให้มันดีขึ้นค่ะ
คือคุณแม่ขวัญเปลี่ยนไม่ได้
ขวัญทำได้อย่างเดียวในฐานะลูกก็คือเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเราเองว่า
ว่าเราทำได้คือด้วยความที่ว่าขวัญเป็น
เป็นลูกคนเล็กมั้งคะใครก็เลยมองว่าขวัญเด็ก
ใครก็มองว่าขวัญทำไม่ได้แต่ขวัญจะบอกว่า
ขวัญทำได้ขวัญทำมาตั้งนานแล้ว
คือเรื่องเงินเนี่ยขวัญไม่อยากให้คุณแม่คิดมาก
กับเรื่องเงิน

มันมาทำลายสถาบันของครอบครัว

คือทุกวันนี้เราก็ยังเลี้ยงดูคุณแม่ยังดูแล ขวัญ
เริ่มต้นรับงานเองได้เมื่อต้นเดือนค่ะ
เงินทุกบาท

ปีที่แล้วขวัญได้เงินเดือนสามหมื่น
ปีนี้มาขวัญก็พยายามทำเพราะว่าอย่างลายูซี่ที่ขวัญทำขวัญสร้างมาเนี่ย
ขวัญก็ยกให้พี่แก้วไปแล้วไง
เพราะฉะนั้นขวัญก็อยากมีอะไรเป็นตัวของขวัญเองบ้าง
ขวัญก็พยายามจะสร้างแม่ก็ด้วยทุนของตัวเองที่ขวัญพยายามจะเก็บเนี่ย
เห็นขวัญว่าขวัญอยากทำลิปสติก

แต่ว่าเหมือนที่พี่แก้วออกมาบอกว่าเออมันจริงๆมันทุนมันไม่เท่าไหร่แต่คือ
มันเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครรู้เท่าคนที่ตั้งใจจะทำ
แล้วมันคือเงินของขวัญอะ ขวัญขอมาตั้งทุนไม่ให้ขวัญไม่เป็นไร ขวัญเริ่มต้นน้ำหนึ่งแม่ขวัญเก็บเอง
น้องขวัญอย่างกระแสหลาย ๆ อย่างเราก็บอกว่า
ทุกคนรักคุณแม่หมดค่ะ แล้วก็ บุคคลที่สาม เขาไม่เคยทำร้ายขวัญตั้งแต่ขวัญเด็กอะ
พี่เขาพี่เขาเป็นคน เขาไม่เคยทำร้ายขวัญ
เอาขวัญคะอย่างการที่ขวัญออกมารับงานเองขวัญได้บอกคุณแม่ใช่ไหมคะ
เราก็ยังจะส่งเงินให้คุณแม่อยู่เหมือนเดิม
ขวัญคุยกับคุณแม่แล้วตั้งแต่ก่อนที่พี่แก้วจะกลับมา
เมื่อแม่ไม่ให้ทุนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแบ่งกันคนละครึ่ง
ขวัญโอเคเข้าใจว่าคุณแม่อาจจะห่วงว่ากลัวจะเอาเงินไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น

เท่าตัวเราอะค่ะ ขวัญเราเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งถ้าเราจะต้องเลือกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะ เลือกอะไรอะ
เราเคยคิดว่ามันจะต้องถึงจุดนั้นไหม?
ขวัญว่าแม่คงไม่ทำร้ายหัวใจขวัญขนาดนั้นนะคะ
มีน้องเหรอคะ?

ไม่ใช่
อย่าดึง

คือข่าวมันหลุดออกมาจากไหนไปถามคนนั้นเลยค่ะว่าขวัญท้องหรือขวัญไม่ท้อง
ขวัญยืนยันเลยค่ะว่าเราเพื่อให้คนไม่เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไปถามคุณแม่ค่ะ

ในเมื่อข่าวทุกอย่างที่มันออกไปขวัญไม่ได้เป็นคนพูดไม่ได้เป็นคนบอก
ถ้าเกิดมันมีเรื่องที่น่ายินดีขนาดนั้นขวัญเป็นคนบอกเองค่ะ
สุดท้ายมีคนให้กำลังใจเราเยอะเราอยากจะบอกอะไรกับคนที่ให้กำลังใจเราไหมคะ อืมขอบคุณทุกคนที่

ทุกคน
พยายามศึกษาชีวิตขวัญอันนี้ขอบคุณมากขอบคุณที่เป็นโลกขอบคุณที่กำบังให้ขวัญ
ไม่บอกอะค่ะเดี๋ยวเราคุยกัน

อย่างพี่ก๊อฟเขาให้กำลังใจหรือว่าตอบเรายังไงกับเรื่องนี้เนาะ

ใครที่ไม่คิดในมุมกลับกันถ้าเจอแบบขวัญนะคะ

เราก็
มันเหมือนปะทะกันเหมือนเป็นการสู้กัน

เฉยๆลูก
เดี๋ยวก่อน
ขวัญขาขวา